เครื่องการเมืองครับเพราะว่าพรุ่งนี้สามกรกฎาคม
จะเป็นการเริ่มรัฐพิธีประชุมสภา
และสี่กรกฎาโหวตประธานสภานะครับ
วันนี้ แปด พรรคการเมืองที่จะจับมือจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน

มีวินาทีที่แต่ละพักทยอยเดินทางมาถึงพอ
เพื่อไทยเข้ามาถึงบรรดากองเชียร์แฟนคลับ

ตะโกนเสียงตะโกนใส่

ก้าวไกลต้องเป็นประธานสภา

ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
ยังไม่รู้เลยจะเป็นของก้าวไกลหรือเพื่อไทยน้องคิงคุณผู้ชม
จะจบแต่ก็ยังไม่จบไม่เสด็จนะ

แฟนคลับบอกว่าอย่าเสียสัตว์เพื่อชาติเหมือนกับคอสช.

ระวังกันนะครับ ครับ
มาต้องได้เป็นนายก

สภาก็ต้องเป็นพรรคก้าวไกล

ชนที่จะให้พรรคก้าวไกลคือผู้ชนะ

คุณจะทำลายสิทธิเสียงของประชาชนเหรอ หมา
ความดุเดือดเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ก่อนจะเริ่มพูดคุยกันสำหรับบรรดา แปด พรรคการเมืองนะครับ
แล้วถ้าย้อนเวลาไปก่อนหน้านั้นพี่มิ้วคุณผู้ชมครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้า แปด พรรคการเมืองก็ทยอยเดินทางมาโดยบรรดาแกนนำแต่ละพรรคนะครับ
แปด พรรคฝั่งที่จะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเริ่มต้นด้วยท่านนี้ครับ

นายวันมุธมัธนอมธาหัวหน้าพักประชาชาติ
ก็มาเป็นท่านแรกเดินทางมาถึงก่อนใครเพื่อนครับ
ตามมาด้วยนายสุพรรณมงคลสุธีครับ
คนนี้ฮะที่ยกมือไหว้ขอบคุณเมื่อกี้นี้
รองหัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทย
ถัดมาคือป๋าเสรีครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

ลงมาจากรถตู้แล้วก็นักข่าวรุมล้อมเต็มไปหมดเลยครับ
จากนั้นถึงเวลาของนายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
หัวหน้าพักก้าวไกลที่เดินทางมาถึงที่ทำการของพักก้าวไกล
วันนี้เป็นเจ้าบ้านเปิดบ้านต้อนรับแต่ละพัก
บกไม้บกมือยกมือไหว้ขอบคุณครับ
หลังจากนั้นไปพูดคุยรับฟังปัญหา
จากพี่น้องประชาชนที่เขามาเรียกร้อง
แล้วก็มีการฟ้องคุณพิธาว่าเจอปัญหา

เกี่ยวกับปัญหาเรื่องที่ดินทำกินครับ
คุณพิธาบอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปช่วยเหลือดูแลให้ ค่ะ
ขณะเดียวกันครับเพื่อไทยมาถึง
คุณหมอชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย

แล้วก็เลขาธิการพักคุณประเสริฐจันทรรวงทองนะครับ

โดยมีเลขาธิการพักก้าวไกลในฐานะที่เจ้าบ้าน
คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนไปให้การต้อนรับ
แล้วก็เกิดวินาทีที่มีกองเชียร์ด้อมส้มเขาตะโกนใส่
บอกว่าอย่าเสียสัตว์เพื่อชาติเหมือนกับคอสชนะ
เพื่อไทยได้ยินไหมพิธาต้องได้เป็นนายก
พรรคก้าวไกลต้องได้เป็นประธานสภา
นี่เป็นมติประชาชนให้พักก้าวไกลเป็นผู้ชนะ
นี่ก็คือบรรยากาศกำลังจะเดินเข้าไปในพักนะฮะ
อีกหนึ่งช็อตพี่มิ้วคุณผู้ชมวันนี้นะใจแป้วลุ้นแล้วลุ้นอีกครับค่ะ
นายอานนท์กลิ่นแก้วเป็นประธานศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน
หรือสปปสท่านนี้ครับเดินทางมายื่นหนังสือถึงคุณพิธาริมเจริญรัตน์
หัวหน้าพรรคก้าวไกลเพื่อจะถามจุดยืนว่าคุณคิดเห็นยังไง
กับกรณีที่ก่อนหน้านี้โฆษกพรรคก้าวไกลสสของคุณน่ะ
คุณรังสิมันโรมเขาไปพูดถึงกรณีการเปลี่ยนวันชาติ
มาเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ทำให้บรรดากลุ่มด้อมส้มเองเขาเห็นจังหวะนี้
ถือเอกสารมาแบบนี้เห็นหน้าตาผู้ชายคนนี้ก็เลยมีการตะโกนตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา
วินาทีนี้ครับ มาประชิดตัวกันเกือบจะวางมวยกันสุดท้ายจะจบยังไงลองดูฮะ
นักข่าวของเรานี่ลุ้นมากเลยครับน้องแซคฮะ

ผมจะไม่กลับ ลุงออกไปก่อนลุง

ผมถามว่านี่จะเปลี่ยนวันชาตินี่มันจะไม่ตกลิ่มความแตกแยกเลยครับ
การที่จะมาเปลี่ยนวันชาติเนี่ย
มันไม่ตกลิ่มความแตกแยกเลยครับ
ปปศเขาก็ยืนยันว่าจะต้องมีคนจากทางก้าวไกลมารับหนังสือของเขา
แต่อีกฝั่งนึงเขาก็สนับสนุนพักเก้าไกล
เขาก็มาโต้เถียงกันแล้วนักข่าวเราอยู่ตรงกลางพอดีเลย
สังเกตสีหน้าน้องแซคนัทวินสิครับเนี่ยคิ้วขมวดเลยเลิกลักเลยตกใจครับ
ก็โชคดีว่ามีคุณตำรวจจากสนหัวหมากเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ย
ทำให้สถานการณ์ตรงนี้คลี่คลายไม่ได้มีการทำร้ายร่างกาย

ทางกลุ่มสปปสยังไม่ยอมกลับยืนยันว่าขอยื่นหนังสือให้ได้
ตำรวจก็เลยเข้ามาช่วยเคลียร์อีกครั้งหนึ่ง
ต่อมาครับสุดท้ายแล้วตัวแทนพักก้าวไกลลงมารับหนังสือ
และอธิบายว่ากรณีของคุณรังสิมันเนี่ย
หากเข้าใจในรายละเอียดแล้วเป็นการพูดถึงประวัติศาสตร์
แล้วก็ทางพักนั้นให้ความเป็นสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก
ส่วนเรื่องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ถ้าฟังให้ชัดเจนก็คือ
แก้ไขนะไม่ใช่ยกเลิกนี่คือตอนที่ตัวแทนมารับหนังสือนะครับ
พอมารับหนังสืออธิบายจนเข้าใจกลุ่มสปปส.
ตัวแทนกลุ่มคนที่บอกว่าเขาปกป้องสถาบัน
ก็ขึ้น รถตู้กลับออกไปนั่นเองตรงนี้ก็คลี่คลายนะฮะ โอเคค่ะ